มาดูกรณีพลทหารยุทธกินันบุญเนียมหรือน้องเบ้นนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เพราะว่าเป็นข่าวดังตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
พลทหารยุทธกินันเนี่ยเป็นทหารกองประจำการสังกัดกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า สุราษฎร์ธานี
บาดเจ็บตอนถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า นะคะ
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสุราธานีหนึ่งเมษายนเมื่อปีที่แล้ว
ทางญาติเขาก็ได้ทำพิธีเผาจำลองไป
แล้วก็เก็บร่างของพลทหารยุทธกินันเอาไว้เป็นเหมือนโรงเย็นนะคะ

ที่วัดควนร่อนหรือวัดกัลปนารามตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่วันนี้ มันมีเรื่องที่ น่าตะลึงแล้วก็ประหลาดใจมากคุณภาคภูมิ
พอเปิดโลงมานะคะแล้วก็ดูร่างของพลทหารยุทธกินันเนี่ย
ร่างของพลทหารยุทธกินันกลายเป็นหิน
เน่า ไม่เปื่อย ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยอะค่ะ
คือแม่บอกว่าตอนแรกเนี่ยที่เผาหลอกไปแล้วเนี่ย
เก็บไว้ในโรงเย็นแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันแพงมันสิ้นเปลือง
ก็เลยมาที่วัดที่บ้านแล้วก็มาก่ออิดโบกปูนเอาไว้
คลุมศพเอาไว้
แล้วแม่บอกว่าคือแม่ก็ฝันนะคะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยฝัน
คือลูกชายมาเข้าฝันน้องเบ้นมาเข้าฝัน
เข้าฝันกับพระในวัดด้วยนะคะว่าบุรีหมด
ก็ตัดสินใจให้ช่างเจาะปูนซีเมนให้เป็นช่อง
เพื่อดูร่างของลูกชาย ปรากฏว่าพอเห็นร่างของลูกชาย ครับ
คุณแม่บอกน้ำตาไหลเลย
ไม่คิดว่าลูกจะกลายเป็นหินไม่เน่าไม่เปื่อย
แล้วก็เส้นผมเนี่ยค่ะมีผมงอกออกมา
เป็นผมเหมือนผมงอกอะค่ะมีคิ้วด้วย
นี่ฮะมีเคราด้วยค่ะ
ส่วนอื่นของร่างกายพอไปสัมผัสดูเนี่ย
ก็แข็งเหมือนหินไปหมดเลยอะคุณภาคภูมิ อืม
หลังจากที่น้องเบ้นหรือพลทหารยุทธกินันเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ไปวัดทุกวันพระคุณแม่บอกแบบนี้
แล้วคุณแม่เองเนี่ยตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้ร่างของน้องเบ้นไม่เน่าไม่เปื่อย
คุณแม่บอกตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้ตลอด
ทุกครั้งที่ไปวัดแต่ไม่คิดว่าจะเป็นจริงอะค่ะ

ให้ช่างทำโลงแก้วเอาไว้
จะนำร่างมาใส่โลงแก้วนะคะ

ใส่โรงแก้วเลยทีนี้ ลองฟังเสียงคุณแม่ดูค่ะ เราก็ไม่คิดว่าสภาพลูกจะเป็นแบบนี้ในใจแม่

บุญนะที่ลูกสภาพลูกเป็นแบบนี้ไม่เน่าไม่เปื่อยไม่มีกลิ่นเหม็น

ถ้าลูกร่างกายของลูกเป็นแบบนี้

ภูมิใจที่ลูกเสียชีวิตแล้ว

มาร่วมกันสร้างโบสถ์สร้างวัด เนี่ยค่ะเพราะว่าก็มีเรื่องไม่คาดฝันเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
อยู่เป็นร้อยปีแล้วค่ะ
สภาพวัดก็อายุเป็นร้อยปีแล้วอะค่ะสภาพก็ชำรุดสุดโทรม
ก่อนน้องเบ้นเสียชีวิตก็พูดกับแม่ว่า

อยากจะบูรณวัดให้ดีกว่าเดิม

ขอให้มีคนมาทำบุญเยอะนะ

ตอนนี้สร้างฐานพื้นโบสถ์เสร็จแล้วนะคะ

น้องเบ้นเนี่ยสร้างความเชื่อแปลกหลายครั้ง

พอชาวบ้านหรือนักเรียนไปเข้าค่ายอบรม

อยู่ดีก็เห็นทหารเดินไปเดินมาอยู่ในวัด

เห็นทหารถือปืนเดินอยู่รอบโบสถ์ที่กำลังสร้าง

คนต่างจังหวัดก็มาขอ
ไปที่วัดค่ะไปขอไป ขอกับร่างน้องเบ้นนะว่าช่วยหน่อยอยากให้ลูกสอบเข้าเป็นทหารได้ อืมครับ
ว่าลูกสอบได้จริง เนี่ย แล้วก็ทุกครั้งถ้าการก่อสร้างพระอุโบสถติดขัดอะไร
ก็จะขอน้องเบ้นให้ช่วยก็จะไปตั้งจิตอธิษฐานขอน้องเบ้นให้ช่วยอะค่ะ
ปรากฏว่าก็มีคนมาทำบุญ
มีเงินมาสร้างโบสถ์เต็มไปหมดนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงพระเอกพันธ์เล่าให้ฟังค่ะ
เหตุการณ์ครั้งที่หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ช่างทำโบสถ์
เห็นว่ามีทหารเนี่ยเดินถือปืนเวียนรอบโบสถ์
รอบฐานโบสถ์ที่กำลังจะสร้างนะครับ
ทีนี้เด็กผู้หญิงเนี่ยมาบอกว่าอาจารย์

ทำไมต้องเอาทหารมาเฝ้าหนูด้วย

น้องเขาเข้าห้องน้ำประมาณตีสองกว่าคืนนั้น
ก็เห็นว่าเป็นทหารมาเดินเดินเฝ้าประตูอยู่

แล้วก็มีครูด้วยครูเขาก็เห็นด้วย
ครูก็ไปอาบอาบน้ำที่บ้านของโยมสุมนต์นะครับ
ทีนี้เขาก็บอกว่ามีผู้ชายเนี่ยผิวขาว
ก็ตรงกันกับน้องทหารอีก
เห็นกันแบบนี้บ่อยเลยค่ะคุณภาคภูมิ

มีคนเห็นหลายคนอะ มันไม่ใช่ครั้งเดียวไง
หลายครั้งหลายคนที่พอไปที่วัดนี้แล้วก็เห็นแบบนี้

หลังจากนี้ก็จะนำร่างของน้องเบ้นใส่เป็นโลงแก้วเอาไว้
ที่เราให้ดูภาพเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังทำโลงแก้วอยู่เลยนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของคดีกันหน่อยนะคะ

หลังจากน้องเบ้นเสียชีวิตลงเนี่ย
ทางคุณแม่ก็ไปร้องเรียนต่อพลตรีวิชัยทัศนมนเทียนผู้บัญชาการ

เพราะคุณแม่เชื่อว่าน้องเบ้นน่าจะถูกทำร้ายร่างกาย

มีเรื่องต้องเข้าเรือนจำของมณฑนทหารบก
แล้วกลัวว่าตอนที่อยู่ในเรือนจำของมณฑนทหารบกที่ สี่สิบห้า
ถูกทำร้ายร่างกายมาก่อนหรือเปล่า
ก่อนที่น้องจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

คดีนี้สารอนุมัติหมายจับไปเก้าหมายนะคะ
หมายเรียกหนึ่งหมายนะคะ

สารออกหมายเรียกผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
อายการศาลมณฑนฐานบกที่ สี่สิบ
มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสิบเอ็ดคนค่ะ
เมื่อยี่สิบแปดมิถุนายนปีที่แล้ว
ผู้ต้องหาทั้งหมดที่ตกเป็นจำเลย
ก็ถูกคุมขังในคดีเดิมอยู่ที่เรือนจำนะคะ
บางคนก็ใช้สิทธิ์ประกันตัวไปนะคะ
ตอนนี้เนี่ยคดีอยู่ระหว่างการพิจารณา
ของสารมณฑนฐานบกที่ สี่สิบห้า ค่ะ
ผู้ต้องหานี่ส่วนหนึ่งก็เป็นทหารชั้นประทวน
ที่เป็นนักโทษทหารในช่วงเวลาเดียวกัน

อีกคนนึงก็เป็นเจ้าหน้าที่สิบเวร
แต่แม่บอกว่าคดีอยู่ในชั้นศาลเนี่ย
ในฝ่ายของญาติผู้ตายเนี่ย

แต่ว่าในฝ่ายของทางผู้ต้องหาก็เลื่อนอยู่ตลอดเหมือนกัน